เอาล่ะข่าวนี้ก็ไม่ต้องแคร์คนโสดกันแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับเฮียบอยปกรณ์ของเราโอ้โห
โชว์หวานออกสื่อกันแบบถี่ยิบ
งานนี้ต้องเรียกว่าแฟนแล้วล่ะคุณผู้ชม
เพราะภาพล่าสุดเนี่ยคนคลั่งรักเขามีการใช้สัพพนามแทนกันด้วย
เขาเรียกกันว่าบุ๊กบู
ไปดูคู่บูกันหน่อยสิคะคุณผู้ชมค่ะ

สำหรับคู่ของเฮียบอยกับน้องเฟย์คนสวยนะจ๊ะ
คือเมื่อวานนี้น้องเฟย์เขาเพิ่งจะออกมาให้สัมภาษณ์อยู่แมพนะ
ว่าเขาเนี่ยมีคำเรียกแทนกันคนคลั่งรัก

มันเฉยน้องว่าแบบนี้
แล้วคำที่เขาใช้เรียกแทนกันก็คือ
นี่แหละนะจ๊ะยืนยันจากภาพเซตใหม่ล่าสุดของเฮียบอยของเรานะคะ
ถ่ายรูปพักหลังมานี่ตัวติดกันแบบนี้ตลอดเลยนะ

เป็นงานช่วยลูกค้าช่วยกันขายของอะไรแบบนี้หรือเปล่า
แต่ก็ไม่นี่นะนี่งานส่วนตัวล้วนเลยนะคะ
ขยันโชว์หวานออกสื่อขนาดนี้แนะนำนิดนึงนะ
ให้ไปตรวจน้ำตาลกันหน่อยนะคะ
และท่ามกลางเสียงแซวจากพ่อแม่พี่น้องในวงการบันเทิง
ทั้งพี่บุ๋มปนัดดาเต้ยจรินพรต้นหอมสกุลตลาแล้วนั้น
ที่น่าเป็นห่วงเห็นจะเป็นยายป่อมแปมของเรานี่แหละค่ะ
ถึงขั้นต้องเข้าไปคอมเมนต์เลยว่าได้

เอาล่ะตอนนี้ก็มีคนอกหักช้ำรักไปแล้วหนึ่ง
ดิฉันว่าไม่หนึ่งนะน่าจะมีคนอกหักเยอะอยู่นะ

ใช่เฮียบอลของเราก็เป็นซุปตาที่หลายคนเนี่ยรัก

รวมไปถึงน้องเฟย์เองก็มี เอฟ ซี เยอะเหมือนกัน
หนุ่มเนี่ยก็ชอบน้องเฟย์กันเยอะนะคุณผู้ชม

ถ้ารักมากรักใหม่ก็จะเป็นเลเวลสิบแปด

สิบแปดเลยเหรออันนี้ตามไม่ทันจริง